ที่ชนบุรีค่ะคุณผู้ชมมีน้องชายเมานะแล้วก็ทะเลาะกับพี่ชาย
เอาดาบไปฟันหัวพี่ พี่ก็ไปคว้าดาบฟันแขนน้อง
ฟังแบบนี้แล้วคงจะนึกว่าพี่ชายน้องชายโอ้วัยรุ่นทะเลาะกันเมาอารมณ์ร้อน
ไม่อะพี่ชายหกสิบแล้วน้องชายอะห้าสิบเจ็ดแล้ว
ยังเอามีดฟันกันอยู่แบบเนี้ยจนเจ็บทั้งคู่อะค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ ครับ
มูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาทีมพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาได้รับแจ้ง
ว่ามีคนทำร้ายร่างกายกันคือเอามีดฟันกันนะคะเจ็บสองคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับเจ็ดสิบเอ็ด ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ก็มีการประสานตำรวจนะคะสพนปลือตำรวจก็ลงพื้นที่ไปด้วย
ที่หน้าบ้านค่ะ พบนายเกรียงศักดิ์สมหนองบัวอายุห้าสิบเจ็ด
นั่งอยู่บนเก้าอี้เจ็บหนักเลยนะคะเพราะว่าถูกมีดดาบฟันที่แขนขวา
ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาล ส่วนคนก่อเหตุคือนายมานพสมหนองบัวอายุหกสิบ
ซึ่งก็เป็นพี่ชายพี่ชายเองก็เจ็บด้วยเพราะว่าที่หัวก็ถูกฟันเหมือนกัน
จากการสอบสวนก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมนี่แหละค่ะทั้งคู่ทะเลาะกัน
ก็เลยเอามีดดาบมาฟันกันเป็นพี่น้องกันแท้แล้วอายุก็เยอะกันแล้วทั้งคู่นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ไปคุยกับพี่ชายอะค่ะนายสมนายมานพสมหนองบัวอายุหกสิบเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าตัวเขาเองกับนายเกรงศักดิ์เนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้
ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานหลายปีปกติก็ไปมาหาสู่กันนี่แหละมีอะไรก็แบ่งปันแบ่งให้กินแต่พอน้องชายเมาเหล้าทีไรนิสัยเปลี่ยน
ชอบด่าญาติพี่น้องชอบทำร้ายร่างกายกันก็เลยทะเลาะกันบ่อย
ทุกครั้งที่น้องชายเมาเมาปุ๊บทะเลาะปั๊บ
ล่าสุดในวันเกิดเหตุนะคะจากข้อมูลของพี่ชายเขาบอกว่า
ตัวพี่ชายอะนั่งอยู่ที่แคร่ไม้หน้าบ้าน น้องชายอยู่บ้านตรงกันข้าม เดินออกมาจากบ้านคือเมาออกมาเลยแล้วก็มาตะโกนด่าพี่ชาย หาว่าทำไมไม่รู้จักทำ
งานทำการแล้วก็ด่าด้วยคำหยาบแล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้านเฉยเลย
พี่ชายบอกว่างงมากอยู่ดีน้องชายเมาแล้วออกมาด่า
ก็เลยเดินไปถามที่บ้านน้องชายว่ามาด่าทำไมน้องชายตอบกลับว่า
กูอยากด่าจะทำไมเนี่ยคือพี่น้องกันอะ คือเถียงกันแบบเนี้ย ครับ
ทีนี้ก็คว้ามีดกันมาเนี่ยค่ะตัวน้องชายคว้ามีดมาก่อนฟันหัวพี่ชาย
พี่ชายวิ่งกลับไปบ้านเอามีดมาบ้างไปฟันแขนน้องชาย
ก็ชุลมุนชุลเกกันอยู่แบบนี้นะคะญาติก็มาห้ามมาแยกทั้งคู่ออกจากกัน
ก็เจ็บทั้งคู่ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่พาส่งโรงพยาบาลนะคะ
เข้าไปถามมันว่าเฮ้ย
มึงด่ากูไหมอะก็กูอยากด่า แล้วมึงจะเอาไง
สวนเลยนั่นแล้วก็เดี๋ยวมันก็เรียก
ตัวนายมานพพี่ชายอายุหกสิบแล้วเนี่ยนะคะก็บอกว่า
หลังเกิดเรื่องตำรวจก็เรียกไปคุยเรียบร้อยแล้วพี่ชาย
บอกว่าก็เดี๋ยวรับผิดชอบทุกอย่างค่ารักษาพยาบาล
เดี๋ยวจ่ายให้น้องชายทุกอย่าง ไม่ติดใจเอาความอะไรกันแล้ว
ต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมาทะเลาะกันอีกดีกว่า ครับ
บ้านก็อยู่ตรงข้ามกันอ่า เป็นพี่น้องกันอ่า